ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อเมื่อสักครู่นี้ใครพลาดช็อตที่
นายกตู่เต้นโอนิกิริคุกกี้เสี่ยงทายนี่ต้องชมข่าวนี้เลยนะคะ
เพราะว่าธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้ยังบอกว่ามีทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความสดใส
ร่วมเต้นโอนิกิริคุกกี้เสี่ยงทายกันนะคะ สร้างสีสันได้เป็นอย่างดีเลย
บรรยากาศนี่ต้องบอกว่าชื่นมื้นล่ะนะคะถ้าอยากเห็นต้องดูภาพในวันนี้เลยนะคะ
เขานำโดยกัปตันทีมเชอปรางขวัญใจหลายคนเนี่ยนะคะ
เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเพื่อจะประชาสัมพันธ์รายการคลื่นเด็กเยาวชนและครอบครัว
นายกก็ชื่นชมน้องๆกลุ่มนี้บอกแหมเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนได้อย่างดี
ในช่วงหนึ่งยังสอบถามความหมายของเลข สี่สิบแปด หรือ สี่สิบแปด ด้วยเนี่ยว่าเป็นเลขนำโชคหรือไม่ค่ะ
นายกก็เลยปล่อยมุกกลับบอกว่า เอ้ยเหมือนลุงเลย สี่บวกแปดได้สิบสองลุงเป็นเตรียมทหารรุ่นสิบสอง
นี่แหละได้รับกำลังใจจากน้องๆนะคะ ก็บอกเลยว่าขอให้มีชีวิตที่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณลุงตู่ด้วยนะคะ บอกว่าขอบคุณที่ช่วยบริหารประเทศ ถ้าเหนื่อยขอให้เปิดดูคลิปเพลงของพวกเราดูสิคะ
ไหนดูซินายกเต้นเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนต้องไปดูค่ะ
ดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิด ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันใน

จะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เช่นกัน
ความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจ ขอบคุณ ขอให้ลุงตู่สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขมากๆค่ะ กันนะคะ
อวยพรทั้งชื่นชมว่านายกหล่อมาก

ดิฉันเชื่อว่าผู้ชายทั้งประเทศตอนนี้อาจจะอิจฉาท่าน

แล้วดูสิได้สัมผัสใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ

แต่ตัวจริงก็ดูตัวใหญ่กว่าในโทรทัศน์ค่ะ
พร้อมขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เพราะว่าท่านก็ทำงานหนัก

เชื่อว่าสิ่งที่นายกทำอยู่เป็นสิ่งที่ดีและจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ค่ะ